ชาวสวนยางไปแล้ว ชาวนาไปแล้ว ดูชาวประมงบ้างนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าอยากให้หน่วยงานมาช่วยหน่อยเถอะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือกำแพงที่เป็นปูน

ตอนนี้เนี่ยโอ้โหคลื่นก็กันไม่อยู่แล้วค่ะ

ทับถนนในหมู่บ้านจนมิดเลยนะคะ
พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยทีมข่าวรีบลงพื้นที่เลยค่ะ

โดยนางแมะดอเลาะหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะคะ

บอกว่ากำแพงปูนกันคลื่นซ้อฝั่งที่จังหวัดสร้างเอาไว้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ถูกคลื่นซัดจนพังเสียหายเป็นช่วง
เพราะว่าช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีคลื่นลมแรงมาก
ทำให้ตอนนี้เวลาคลื่นซัดเข้าฝั่ง
ก็จะหอบเอาทรายเป็นจำนวนมากขึ้นมาด้วย
ทีนี้ทรายมันก็มาทับที่ถนนภายในหมู่บ้าน
จนตอนนี้ถนนจมมิดสูงเกือบหนึ่งเมตรเลยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้บอกว่าไม่มีใครสามารถนำรถเข้าไปจอดในบ้านได้เลย

โดยเฉพาะตัวเธอก็ได้รับความเดือดร้อนมาก
น้ำทะเลก็เข้าทำลายโอ่งที่เป็นโอ่งหมักน้ำบูดู
จนตอนนี้ไม่สามารถนำออกไปขายที่ตลาดได้
แล้วก็คือการทำน้ำบูดูก็ถือว่าเป็นอาชีพของคนที่นี่เนี่ยนะคะ
และยิ่งช่วงไหนนะคุณผู้ชมที่ฝนตกหนักเนี่ย

เธอก็ต้องช่วยเหลือตัวเองโดยการนำทรายใส่ถุงปุ๋ย
ทำเป็นกำแพงกันน้ำทะเลซัด
เพราะว่าส่วนใหญ่น้ำจะขึ้นตอนกลางคืน
จนตอนนี้เนี่ยชาวบ้านบางส่วนเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ต้องย้ายครอบครัวไปอยู่ที่บ้านที่อยู่ในเมืองแทน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโอ่งหมักน้ำบูดูของชาวบ้าน

บางคนย้ายออกไปก็จริงแต่ส่วนใหญ่ก็ยังทนอยู่
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะกับการทำอาชีพประมง
สามารถที่จะนำปลาขึ้นตะข่ายมาตากแดดได้สะดวก
รวมถึงมีพื้นที่กว้างพอที่จะทำการหมักน้ำบูดูในโอ่งได้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือกลิ่นไม่รบกวนชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง
เพราะว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็ทำอาชีพเหมือนกัน
ทำน้ำบูดูเหมือนกันจึงไม่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นนะคะ
และตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนมากเหลือเกิน
อยากให้ทางจังหวัดนำหินขนาดใหญ่เอามาถมตรงนี้หน่อย
สร้างความแข็งแรงให้กับกำแพงปูน
รวมถึงยกระดับให้กำแพงปูนกันคลื่นได้สูงกว่าเดิม
เพราะว่าเวลาที่คลื่นลมมันมาเนี่ยนะคะ
คลื่นลมจะมีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
แล้วกำแพงเดิมสูงแค่เมตรกว่าเอง
ก็เลยไม่สามารถที่จะป้องกันคลื่นที่มีความสูงมากกว่าได้นะคะ